ซึ่งพรุ่งนี้แล้วนะคะก็จะมีพิธีไว้อะไรนะคะพิธีอาลัยแตงโมนิดา
ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมว่าเพื่อนพี่น้องรวมไปถึงผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงทุกคนเนี่ย
ตั้งใจที่จะทำให้เธอเนี่ยโอ้โหสวยงามที่สุด แล้วหลายคนเนี่ยทุ่มเทมากจริง ๆนะคะ
ดูตามภาพเลยนะคะข้อมูลดังกล่าวเนี่ยพี่แจ๊กกะลีนได้สอบถามผู้จัดงานนะคะ
แล้วก็เป็นข้อมูลที่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ
สำหรับการจัดพิธีอะไรแตงโมนิดาครั้งนี้นะคะแบ่งทีมงานออกเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะ
คือหนึ่งฝ่ายคริสตจักรนั่นเองค่ะ

แล้วก็สามเป็นพี่เอสุภาชัยแล้วก็พี่อ้ำพัชราภาค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามเลขาของพี่เอนะคะบอกว่าทุ่มทุนไปกว่าหนึ่งล้านเลยนะ
แล้วก็แบ่งกันอะไรอย่างนี้ค่ะช่วยกันออกในส่วนนี้นะคะ
ภายในงานค่ะจะมีการตกแต่งด้วยริ้วผ้าโทนสีขาว
บรรยากาศคล้ายงานแต่งงานรื่นเริงแบบนั้นเลยคุณผู้ชม

ประดับประดาด้วยดอกไม้สีขาวที่แตงโมเขาชื่นชอบค่ะ

จะสั่งเป็นพิเศษมาจากต่างประเทศเลยนะคะ

เพื่อสร้างสีสันให้สดใสนั่นเองค่ะ
โดยมีพี่หนูนานะคะร้านอิงฟ้าหน้าบุญนะคะ

รวมไปถึงคุณรุ๊ดนะคะดูแลเรื่องการจัดริวผ้า
ร้านคุณรุษนี่คือเป็นร้านดังมากนะคะ
ก็มีแบบผ้าต่างแล้วจัดงานใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ

ก็คือหนึ่งพี่เอสุภาชัย

แล้วก็สามพี่อ้วนรีเทิร์นก็คือสามอ.
เป็นสามแม่ในวงการที่แตงโมเคยบอกว่า

พี่สามคนมาขึ้นไว้อะไรหนูด้วยนะ

เหมือนแตงโมพูดเป็นรางไว้หมดเลยนะคะ

ก็คุณโมอามีนาแล้วก็คุณคริสแฟนคุณโบทีเค
เป็นคนดูแลเกี่ยวกับเรื่องภาพนิ่งนะคะ
ภาพต่างคลิปวิดีโอผลงานต่างของแตงโม

นำมาตกแต่งภายในงานให้สวยงามมากที่สุดค่ะ

ก็รับหน้าที่ในการดูแลแขกเหลือที่มาร่วมงานนี่แหละค่ะ

การร้องเพลงไว้อะไรวันละสองชั่วโมงค่ะประมาณหกโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
เพลงที่ใช้ร้องก็มีมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงพรุ่งนี้รักวิเศษรักอัศจรรย์นะคะ
ซึ่งเป็นเพลงที่แตงโมชอบร้องเวลามาโบสถ์นั่นเองค่ะ
ศิลปินก็ที่เห็นหน้าจอเลยคุณผู้ชมก็มีทั้งพี่บอยพีชเมเกอร์พี่บีพีรพัฒน์
คุณโรสลินทิพย์พี่ปูอัญชลีสลับกันขึ้นร้องนั่นเองค่ะ
และในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะพี่ไทยเอกพันธ์ก็จะจัดขบวนแห่ค่ะ
คือแห่คุณแตงโมเนี่ยค่ะจากสถาบันนิติเวศนะคะ
โรงพยาบาลตำรวจอย่างยิ่งใหญ่เพื่อมาส่งร่างของแตงโมทำพิธีชาปนกิจ
ที่คริสตจักรนะคะเมเทอดิสอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในเวลาบ่ายสองโมงนั่นเองนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราหยิบยกมาให้นะคะ
พรุ่งนี้ติดตามกับไทยรัฐทีวีนะคะ
เพราะว่าพี่เองก็เดี๋ยวไปรายงานสดด้วยแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้แฟนได้ดูนะคะ
ถือว่าเป็นการไว้อะไรครั้งสุดท้ายกับการจากไปของเธอนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ